คุณผู้ชมคะตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไทยรัฐทีวี
พาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวของอาชีพขายบริการในประเทศไทย
ให้เห็นพัฒนาการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ
รวมถึงบอกด้วยว่าแต่ละมิติส่งผลกระทบกับสังคมอย่างไรบ้าง
ส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปฟังความคิดเห็น
ของนักวิชาการรวมถึงผู้ที่ทำงานทางด้านสตรี
คิดเห็นอย่างไรถ้าหากอาชีพขายบริการ
ถูกกฎหมายในประเทศไทย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ไม่ว่าผ่านไปกี่ยุคสมัย การขายบริการทางเพศ
ยังคงเป็นอาชีพที่ถูกตีตราและได้รับงานดูถูก
ว่าเป็นอาชีพสำหรับคนที่ไม่มีทางเลือก
และท้ายที่สุดกลายเป็นอาชีพที่ถูกแสวงหาผลประโยชน์
จากนายหน้าผู้หากำไรบนเรือนร่างของผู้ขายบริการ
หลายต่อหลายครั้งที่คนในสังคมออกมาเคลื่อนไหว
เพื่อที่จะผลักดันให้อาชีพนี้กลายเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
เช่นเดียวกับนางสาวปนัดดาวงผู้ดี อดีตนางสาวไทย
ในฐานะประธานองค์กรทำดี ได้แสดงทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
หากการขายบริการทางเพศเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย

จะสามารถช่วยลดปัญหาหลายด้านอาทิ

ความปลอดภัยในด้านสุขภาพจากโรคติดต่อ
และที่สำคัญเป็นการป้องกันปัญหาโสเภณีเด็ก
เนื่องจากมีการกำหนดอายุของผู้ที่จะมาทำอาชีพนี้ไว้อย่างชัดเจน
ถ้าเกิดมีการลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะดูแลควบคุมได้หลายอย่าง
อย่างเช่น ดูแลในเรื่องของความถูกต้อง

ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยทางสุขภาพนะคะ
ว่ามีการตรวจโรคเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็โสเภณีเองก็ต้องจ่ายภาษี
นะคะ นี่คือสิ่งที่เมืองนอกก็ทำมา
รวมถึงเป็นการป้องกันปัญหาโสเภณีเด็กนะคะ
ก็คือคนที่จะทำงานได้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
มันก็จะมีการจดทะเบียนกันตรงนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ขณะที่นักวิชาการจากศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรกลับมองว่า
สิ่งที่น่าห่วงของการผลักดันให้การขายบริการทางเพศ
เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้มีเพียงแค่ประเด็นเรื่องของศีลธรรมเพียงอย่างเดียว
แต่อาจจะเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับเยาวชน
หันหน้าเข้าสู่อาชีพนี้มากขึ้น
ถ้ามีอาชีพนี้ถูกกฎหมายแล้ว
ก็จะทำให้ทุกคนเลือกที่จะไปใช้ชีวิตโดยยึด
เอาอาชีพนี้ไปเป็นแสวงหารายได้
มากกว่าที่จะไปทำอาชีพอื่น เพราะว่าไม่ต้องมีความรู้ก็ได้
ดังนั้นปัญหามันน่าจะอยู่ที่ว่า
สังคมไทยกำลังกังวลว่า
ถ้ามีธุรกิจอย่างนี้ถูกกฎหมายแล้วเนี่ย
มันจะเป็นช่องทางให้ เยาวชนหรือคนรุ่นใหม่เนี่ย
เข้าสู่อาชีพนี้มากขึ้น
นอกจากนั้นก็มองว่าในมิติของเศรษฐกิจ
อาชีพการขายบริการไม่ได้มีส่วนทำให้เศรษฐกิจตื่นตัวหรือซบเซา
เพราะรายได้ของประเทศไทยไม่ได้มาจากอาชีพการขายบริการทางเพศเป็นหลัก
การบอกว่า ธุรกิจ เรื่องเพศจะทำให้เศรษฐกิจของเราเติบโตเนี่ย
มันเป็นการเติบโตในกระเป๋าของนายทุนมากกว่าที่จะเป็นการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมถึง
ขณะเดียวกันประเด็นที่นักวิชาการและองค์กรด้านสตรียังคงเป็นห่วง
คือหลังจากที่มีกฎหมายควบคุมอาชีพการขายบริการแล้ว
ผู้ประกอบการจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากน้อยแค่ไหน
การแสวงหาผลประโยชน์จากอาชีพการขายบริการทางเพศ
จะหมดไปจากสังคมไทย
คุณแน่ใจมากแค่ไหนว่าคุณจะจัดการดูแลได้อย่างทั่วถึง
คุณแน่ใจแค่ไหนว่าสถานบริการนั้นจะไม่จ่ายใต้โต๊ะ
แล้วให้มีโสเภณีเด็กที่เป็นใบอนุญาต
ถ้าทำแบบนั้นได้เราค่อยทำ
แต่ถ้าทำยังทำไม่ได้ถ้าภาพลักษณ์แล้วทุกคนยังเข้าใจอยู่ว่า
เจ้าของธุรกิจเหล่านี้
จะมีความรับผิดชอบต่อลูกค้าต่อสังคม
แล้วก็ต่อคนซึ่งเข้ามาเป็น คนขายบริการ
มาเป็นแรงงานได้ยังไงบ้าง
ดูเหมือนว่าโจทย์ใหญ่ของกฎหมายควบคุมการขายบริการ

จะทำอย่างไรให้กฎหมายดังกล่าวเกิดขึ้น

คือการขายบริการทางเพศที่ถูกกฎหมาย
จะต้องอยู่บนความรับผิดชอบต่อสังคม
และต้องทำให้ข้อบังคับดังกล่าว
สามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันและค้ามนุษย์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน